ราดครับโอ้โหเหล่าบรรดาสาธุชนเขาไปกันที่นี่
เขามีความเชื่อในการทำพิธีที่จะได้โชคได้ลาบจากที่นี่ครับ
ผมพาไปแล้วคุณได้ดูอาการนะ

ศิษยานุสิตของที่นี่

โอ้โหแล้วดูอาการแต่ละคน

แบบว่าเกร็งด้วย

ที่นี่ครับเขาจัดทำพิธีการรับศิลป์รับพร

เขาจัดขึ้นที่บริเวณอาสมปู่ฤษีนารอด
บ้านมะอึดรัฐตำบล
น้องบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ที่นี่เขานับถือพญานาคกันด้วยนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับที่อาสมแห่งนี้

เชื่อว่าหลายคนท่านดูตลอดข่าวเป็นประจำ
น่าจะพอคุ้นหูคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตา

นี่อะไรที่มันสวยงามนี่น้องใบตองก็จำแม่น
หมอปิ่นฟ้าหมอดูหน้าสวย

คือวันก่อนไงลูกศิษย์ลูกหาเขาไปรวมตัวกันใช่ไหม
แล้วทีนี้เขาทำพิธีเนี่ยรับศิลป์รับพร
ในระหว่างนั้นโอ้โหฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
ครึ้มมาเลย โอ้โหมันครึ้มครึ้มครึ้มครึ้มครึ้มครึ้มครึ้มครึ้มครึ้มครึ้มคืนเคง ก็เห็นโยนมาอย่างนี้นึกว่าจะเอาแบบตลกตลกเอางี้ละกันคือมันครึ้ม ครึ้มยังไง ครึ้มอะไรอย่างนั้นเรา
เหมือนจะมีฟ้ามีเมฆมีฝนแต่เหล่าบรรดาศิษย์ลูกศิษย์ทั้งหลายก็ไม่มีแบบว่าท้อนะก็ร่วมทำพิธีกันไปแต่อาการมันเกิดอะน้องใบตองคุณชิสา เหมือนว่าแต่ละคนโดนองค์ลงอาการไม่เหมือนกันเลย เอาดูดิแต่ละคนมีอาการแบบ ค่ะ ดูดิ
เป็นพ่อปู่บ้างเป็นรือสีบ้างบางคน
พญานาค พญานาคทำยังไง นั่นน่ะเห็นไหมไหมลงไปนอนนั่นน่ะเออ ยังมีอีกมากมายหลายองค์ เออเลื้อย กับพื้น
นับไม่ถูกเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยจริง ยกขึ้นมาองค์ บางคนนี่ยกโทรศัพท์เลยนะ
เหรอ มาโถ อะแต่คนนี้นี่เหมือนคนแก่เหมือนคนแก่เลยเห็นไหม เออ นี่นี่นี่นี่ โอ้โห เอามันเป็นความเชื่อนะให้ดูกันแบบเนี้ยไอ้ ถ่ายรูป ดูสี เป็นพ่อปู่ฤาษีไหม ต่างกันไปจริง
พิธีกรรมที่เขาทำอยู่เนี่ยในโบราณนะเขาเรียกว่าพิธีมันดารา
เป็นการถวายแก่เทพเจ้าพูดผีและจิตวิญญาณ
คนที่มาร่วมเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า

ต่างที่เธอเชื่อที่เขาเชื่อกัน
แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่ทำพิธีมีความสุขทั้งทางกายและจิต
และเป็นการส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาอวยพรให้ชีวิตนั้นรุ่งเรือง
เขาจะวางดอกไม้เป็นรูปทรงตามที่แต่ละคนวางไว้

จริงบางคนวางเป็นดอกบางคนวางเป็นกลีบ
เอาแต่ผมบอกนะแต่ละที่แต่ละอาสมมันมีเรื่องของความเชื่ออยู่นะ
อย่างนี้เราดูนะเนี่ยอย่าได้ไปคิดว่าเออมันเรื่องของการงมงายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ถ้าสรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาคิดดีทำดี
ส่งเสริมให้คนเป็นคนดีผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ
แต่เรื่องความเชื่ออะไรอย่างนี้มันก็จะไม่เหมือนกันจริง
แล้วแต่คนจริงค่ะต้องดูกันไป
ความเชื่อมันมีหลากหลายรูปแบบนะคุณเนาะ
อย่างนี้ก็คือถ้าเกิดเขาทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร
อย่างที่คุณบอกว่าสอนให้เราเป็นคนดีคิดดีพูดดีทำดีมันก็ดีไป